มาดูต่อกันที่หนุ่มสายแดนกันบ้างดีกว่านะครับ
ใครเป็นคอสายแดนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเพลงนี้คุ้นหูกันอยู่แล้ว

เพราะว่าอะไรฮั่นอิสริยะเนี่ยเอาไปร้องบ่อย
บ่อยจนเจ้าของเพลงอย่างชินชินวุฒิบอกว่าใน

ไหนก็มาร่วมงานด้วยกันเลยละกันนะคะ
เห็นว่าจะมาประชันร้องเพลงด้วยกันนะครับ
แววมาว่าจะมีซิงเกิลมันช่วงสงกรานเนี่ย
ออกมาให้ขาแดนขาเมาขาเมามัน

อนะคะส่วนเรื่องครอบครัวนอกจากคุณแม่ของเจ้าตัวนะฮะ
ขอไปเล่นละครแล้วค่ะก็ได้ข่าวมาว่าน้องสาว
โซฟีเนี่ยตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นครูสอนเต้นด้วย
ก็เห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยห่วงน้องสาวมากเพราะว่าน้องสาวสวยเนาะ
เห็นว่าห้ามน้องสาวไม่ให้มีแฟนด้วยจริงหรือเปล่า
ไปฟังพี่ชายอย่างชินชินวุฒิเลยค่ะ
เราสองคนเหมือนอยากร่วมงานกันมานานแล้วครับ
ฮั่นก็แน่นอนก็แบบอยากอยู่แล้วก็เลยมาเริ่ม ด้วยป่ะคะ
ที่คุยกันกับตอนนั้นคือคุยกันกับท่านสองคน
แล้วก็ฮั่นเนี่ยก็มาที่บ้านผมแล้วเราก็เริ่มทำ
ผมก็เริ่มทำ beat ทำอะไรอย่างเงี้ย demo ขึ้นมาด้วยกันเพลงหนึ่ง
ก็ตอนนี้เป็นเดโม่อยู่ฟี่ตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่
แล้วก็โซฟี่ก็สอนเต้น choreograph ให้กับคอนเสิร์ตแล้วก็ถ่ายละครด้วย
จริงไหมคะบอกว่าห่วงน้องไม่ให้โซฟี่มีแฟน
ไม่จริงครับเราเรารู้สึกว่าคนเราเข้มแข็ง
จะเติบโตก็ต้องก็ต้องมีเรียนมีบทเรียน

รอดูจะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ฉันรอดูแบบว่าปะทะกันเลยนะ คุณ
ถึงเขาจะใช้เพลงร่วมกันร้องโชว์ต่างนะสำหรับฮั่นนะ
แล้วก็จินเนี่ยแต่ลีลานะไม่แพ้กันเลยนะ

ฉันว่าขอสปอนเซอร์เป็นยาดมยาลมยาหม่องนะ
ไม่ใช่ให้สองคนนี้นะให้บรรดาแฟนคลับที่คอยดู
แล้วก็เช็ดน้ำหมักสูดยาดมกันไปด้วยรวมไปถึงต้องทาแก้เคล็ดแก้ขัดยอกไปด้วยนะคะ